มาดูกันหน่อยนะคะสำหรับควันหลงเรื่องของเหตุกราดยิงโคราช อืม

หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือแม้แต่ชาวโคราชเอง
ก็ยังคงอยู่ในกระบวนการเยียวยารักษาหัวใจกันนะคะ

ผู้ว่ารายการจังหวัดนครราชศรีมาออกมาย้ำแล้วว่า
ปิดบัญชีรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุกราดยิงแล้วนะคะ
ยอดบริจาคล่าสุดทะลุไปที่ แปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
แล้วก็มีการจ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้ว ยี่สิบเก้า ล้านบาท
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรเงินบริจาค
ในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กราดยิงนะคะ
ซึ่งนายวิเชียนบอกว่าที่ประชุมมีมติปิดรับบริจาคทุกรูปแบบ
ทั้งการบริจาคผ่านบัญชีธนาคาร
ตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ปิดรับบริจาคในรูปแบบเงินสดในวันนี้ด้วย
เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทุกราย

ซึ่งยอดเงินบริจาคเนี่ยนะคะก็คือ แปดสิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นกว่าบาท
ก็มีการจ่ายเงินเยียวยาไป ยี่สิบเก้า ล้านบาทแล้ว
เหลือยอดเงินประมาณ ยี่สิบล้านสองแสนแปดหมื่นกว่าบาท
โดยที่ประชุมมีมติที่จะนำเงินที่เหลือ
เพราะคาดว่าผู้บาดเจ็บเหล่านั้น
น่าจะต้องพิการถาวรถึงสามรายเลยนะคะ
ก็จะเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกรายละหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งรายที่ยังคงสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะพิการ
แล้วก็ต้องรักษาตัวอีกอย่างน้อยหกเดือน
ก็จะเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกหนึ่งล้านบาทค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บปานกลางและบาดเจ็บเล็กน้อย

ก็จะมีการพิจารณาใช้เงินช่วยเหลือต่อไป

กุมภาพันธ์นี้เวลาห้าโมงเย็นนะคะ

ผู้ได้รับบาดเจ็บและญาติผู้เสียชีวิต

พลเมืองดีที่เข้ามามีส่วนร่วม

ที่ห้างสรรพสินค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด โคราช
และฝากแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ

ที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต

นำเงินที่ได้รับจากการเยียวยาทั้งทางภาครัฐ
และการบริจาคจากประชาชนคนไทยทั้งประเทศ

ก้าวผ่านสิ่งร้ายที่มันเกิดขึ้นค่ะ